เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้เห็นการเคลื่อนร่างของคุณแตงโม
มาถึงคริสตจักรเมทอดิสกันแล้วนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจค่ะ
ที่ทางครอบครัวอยากจะทำให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นก็คือหีบศพค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายของคุณแตงโมนั่นเองขณะนี้นะคะ
หีบบรรจุร่างของคุณแตงโมเนี่ยถูกนำมาตั้งไว้ที่คริสตจักรเมทอดิส
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาแล้ว ตั้งอยู่ท่ามกลาง
เพื่อร่วมส่งคุณแตงโมสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย
เราได้สอบถามจากทางผู้จัดทำสุริยาหีบศพนะคะ
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ทำหีบศพตามฤทธิ์ของเจ้าภาพ
ปกติแล้วเนี่ยทางสุริยาจะมีหีบศพให้เจ้าภาพเลือก
แต่ครั้งนี้ค่ะทำตามแบบที่เจ้าภาพต้องการเลย
หีบค่ะเป็นไม้สำหรับเผา
ช่างออกแบบใช้เทคนิคการวาดมือลงบนคอมพิวเตอร์ซึ่งมีความยาก
และทางสุริยาเองก็ได้ลองทำเทคนิคบนตัวหีบศพเป็นครั้งแรก
ราคาของหีบศพนี้นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนบาท
ขนาดความยาวก็คือสองร้อยสิบเซนติเมตร
ความกว้างอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
ต้องบอกว่าการทำบ้านหลังสุดท้ายของแตงโมในครั้งนี้เป็นการร้อยเรียงจากสิ่งที่แตงโมรัก
จากสิ่งที่แตงโมชอบทั้งโทนสีโอรสรวมไปถึงดอกไม้
ทั้งดอกกุหลาบและดอกทิวลิปค่ะโดยได้รับคำแนะนำจากศาสตราจารย์ธงชัย
ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสและคุณแม่พนิดานั่นเอง
ทุกอย่างที่ประดับบนตัวหีบนะคะล้วนสื่อความหมายทั้งสิ้นค่ะ
โดยเราจะมีรายละเอียดสองรายละเอียดใหญ่นะคะ
เริ่มกันที่บริเวณหัวหีบศพค่ะใช้รูปปลาเป็นความเชื่อของชาวคริสเตียนนะคะ
มาจากตัวอักษรในภาษากรีกห้าตัวก็คืออิกตุสโดยอักษรกรีกทั้งห้าตัวนี้
เป็นความเกี่ยวยงกับพระเยซู ด้านหน้าหีบประดับด้วยดอกกุหลาบจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอก
ซึ่งเป็นการแทนความรักที่จะยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ
ตรงกลางหีบนะคะมีรูปคุณแตงโมอยู่ตรงกลางดอกกุหลาบ
แทนความหมายว่าความรักของทุกคนจะโอบอุ้มแตงโมไว้
ซึ่งรูปหน้าหีบนี้นะคะเป็นรูปที่คุณแม่พนิดาเป็นคนเลือก
แล้วก็ส่งมาให้ทางผู้จัดทำหีบ
เพราะเห็นว่าเป็นรูปที่แตงโมอมยิ้มมีความสุข
จากนี้ค่ะยังมีการประดับด้วยดอกทิวลิป
ใช้แทนความรักของแตงโมซึ่งเป็นรักอันบริสุทธิ์ที่มีต่อทุกคนนั่นเองค่ะ
บริเวณที่สองก็คือบริเวณด้านหน้าหีบนะคะ
ใช้การไล่เฉดสีโอรสกับสีขาว
สื่อความหมายถึงเส้นขอบฟ้าที่กำลังจะรับขอบฟ้า
เสมือนว่าแตงโมเนี่ยมาบอกลาทุกคน
ประดับด้วยดอกทิวลิปดอกกุหลาบและดอกกล้วยไม้
มีไม้กางเขนและมีนกสีขาวในลักษณะลอยตัว
ซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่จะลงมารับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์

ก็คือการนำพาดวงจิตไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้านั่นเองค่ะ
นอกจากหีบบรรจุร่างแล้วยังมีการออกแบบโถอัฐิของแตงโม
เป็นสีขาวมุกแกะสลักชื่อแตงโมเป็นภาษาอังกฤษ
ประดับด้วยผู้สีโอรสนะคะจัดเตรียมไว้สองอันค่ะ
สำหรับเก็บอัฐิไว้ที่คริสตจักรและสำหรับมอบให้กับคุณแม่นั่นเอง
นี่ก็เป็นความตั้งใจของครอบครัวนะคะที่อยากจะทำบ้านหลังสุดท้าย
เพื่อแตงโมและส่งแตงโมสู่อ้อมกอดของพระเจ้าจากนี้ไปจนนิรันดร์ค่ะ